คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวต่อที่เรื่องนี้บ้างดีกว่านะคะ
จะบอกว่าสวยฟาดทุกเทศกาลจริง
สำหรับแพทย์นับประพาคุณล่าสุดนี่เป็นแม่มดสาวนะจ๊ะ
แปลงร่างเป็นแม่มดสาวแสนสวยสวยเนอะ
คือใดผมสวยนิ่งแล้วใส่ผ้า

เออไม่รู้ทำไมนะคะคุณผู้ชมค่ะสวยเซ็กซี่ขยี้ใจ
แต่เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ชุดนี้นะที่แม่แพทย์เนี่ยจะใส่ไปรับลูกคุณผู้ชมค่ะ
เธอจะเปลี่ยนเป็นชุดไทยให้เข้ากับลูกชายเรสซิ่ง
ที่คุณครูให้ใส่ชุดฉลองวันลอยกระทงค่ะ

ว่าแต่ไปรับลูกจัดเต็มแบบนี้อาเรซิ่งจะเขินเพื่อนหรือเปล่าคะ
นางพูดเลยล่าสุดนางพูดคือไม่เคยรู้มาก่อนว่าลูกเขิน
จำได้ไหมมีช่วงหนึ่งมีคลิปหนึ่งที่แพทย์แต่งตัวเป็นเอลซ่าไปรับ
เพราะเขาบอกว่าเขาอยากเจอเอลซ่า
ปรากฏว่าเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยแพทย์ได้มีการพูดคุยกับลูก
เพิ่งจะรู้ความรู้สึกลูกว่า วันนั้นลูกเขินมากเขินมาก

พอลูกใส่ชุดไทยอยู่พาลูกไปลอยกระทง
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็พาไปแต่แพทย์ว่าเขาจำไม่ได้
เพราะตอนนั้นเขาประมาณสองขวบแปดเดือน
ปีนี้เขาสามขวบแปดเดือนเพราะว่าเขาน่าจะรู้เรื่องกว่าตอนนั้น
แล้วพรุ่งนี้ก็จะแต่งฮาโลวีนอันนี้ไปเที่ยวกับลูก

ว่าทำไมรู้ว่า

ใช่ก็ไปหลอกผีกับสิงโตหน่อย
น่ารักดีจัดเต็มเพื่อลูกทุกเทศกาลจริงนะคะ
ส่วนเรื่องที่พาน้องเรสซิ่งไปเรียนขี่ม้าค่ะ
เพราะว่าคุณครูแนะนำมาให้ช่วยแก้ปัญหาเด็กสมาธิสั้น
ปรากฏว่าไปเรียนไม่ถึงเดือนพัฒนาการของเรซิ่งดีมาก
ถึงขั้นที่ว่าปีหน้าเนี่ยลงแข่งขี่ม้าในรุ่นเด็กสี่ขวบได้แล้วค่ะ
สมาธิแล้วตอนนี้ก็กลับกลายเป็นว่าจะลงแข่งแล้วค่ะคุณผู้ชม
คือตัวที่น้องจะขี่แข่งอะค่ะก็จะเป็นตัวไซส์นั้นคือเป็นตัวโพนี่
โพนี่ก็คือสูงไม่เกินร้อยสิบเซนก็จะเป็นตัวไซส์นั้น
น้องสมาธิตอนนี้ค่อนข้างดี
แล้วก็เขาสามารถขี่เองก็คือสามารถจ๊อกตัวเอง

ก็คือแล้วก็ตอนนี้กำลังเรียนเรื่องของการสั่ง
เพราะเขาจะหลังตรงและหลังแอ่นตลอดเวลาในการขี่ม้า
กีฬาขี่ม้านี่ได้หลายอย่างนะบุคลิกภาพด้วยแล้วก็จิตใจที่มั่นคงด้วยนะคะเหมาะนะ